เรื่องซื้อขายตำแหน่งนี่ยังไงมันก็ไม่หมดไป

เพื่อให้คนเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับไม่ได้บอกยอมรับการซื้อขายตำแหน่งนะครับ
แต่ว่าเราอยู่ความเป็นจริงมันต้องเหลือน้อยมากจนกระทั่งมันเกือบเป็นไปไม่ได้นะครับ
ก็ก็หวังว่ามันจะมันจะเป็นไปได้เรื่องยาเสพติดหมดไป
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เรา หวังว่ามันจะเกิดขึ้น
เพราะว่าที่ผมลงพื้นที่ไปเนี่ยตลอดเวลาเนี่ย
ยกเว้นแต่เรื่องของปากท้องแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนก็พูด ก็พูดกันว่า
เรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็
เราจะแก้แต่แค่ปลายเหตุแค่จะแค่เผาอย่างเดียวนะครับ

ไม่ใช่มีการย้ายจากออยไปปปสย้ายมาสถานที่เผา
วิธีการย้ายมันก็เป็น สังคม ก็ให้ข้อ สังเกต นะครับ เป็นช่องโหว่ที่เกิดครับ
เราก็ผมก็บอกว่างั้นอย่าให้อย่าให้เขาสังเกตเลยดีกว่า
ถ้าเกิด test เสร็จแล้วก็เผาเลยได้ไหมมีวิกรรมวิธีไหนไหมที่สามารถที่จะทำได้
ก็ต้องไปดูตามหลักนิติธรรมด้วยว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า
ใช่ไหมครับเรื่องการยึดทรัพย์ก็เป็นปลายเหตุ
ต้องต้องยึดให้เร็วนะครับ
เรื่องแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก
แต่อยู่ในความดูแลของเราเนี่ยก็ต้อง work ใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุข
กับกระทรวงมหาดไทยเรื่องสร้างสถาบันครอบครัวให้แข็งแกร่ง
ตรงนี้ที่จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ควบคู่ไปกับ ตำรวจแห่งชาติด้วยเหมือนกัน
ที่ท่านต้องให้ แอสไซน์ไปแต่ละหมู่บ้านต้องมีคนเข้าไปดูแลพูดคุยตลอดเวลา
เพราะปัญหานี้ก็เป็นปีปัญหาอีกมิตินึงคือปัญหาทางชายแดนอีกเหมือนกัน
ชายแดนเทากับพม่าเนี่ยมีพันกิโลมั้งตรงนั้นนะช่วงนั้นนะ
ซึ่งเป็นช่วงที่ยาวเหลือเกิน แล้วก็เป็นรูเยอะเหลือเกิน
เป็นที่ที่ ผ่องถ่ายสินค้าเข้ามาได้เยอะ
เยอะมากก็ต้องก็ต้องรวมถึงการการเจรจาด้วยเหมือนกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่มีหลากหลายมิติอะไรทำได้ทำก่อน
อย่างเช่นแก้กฎหมายเรื่องยึดทรัพย์ยืดให้เร็วก่อน
ตัดต้นตอที่ใช้ต้นทุนในการผลิตก่อนนะครับ
เผาให้เร็วเพื่อการการรั่วไหลทำก่อน
สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งมหาไทยจัดการ
เมื่อวานนี้ท่านรองนายกอนุทินก็รับปากแล้วว่าจะสั่งการทันที
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดต้องเริ่มทันทีครับ
มีกฎเหล็กอะไรที่คุณเศรษฐาประกาศในครม.
เรื่องนี้ห้ามทำเด็ดขาด
ถ้าทำเมื่อไหร่นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่สุด เรื่องการทุจริต
เรื่องการที่โยกย้ายตำแหน่งไม่เป็นธรรมเรื่องการที่รับสินบน
เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทุกท่านทราบอยู่แล้วนะ
ทุกท่านทราบอยู่แล้วแต่ว่าเป็นหน้าที่ของของของรัฐบาล
ที่ต้องพยายามเน้นเรื่องนี้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้ช่วงเดือนนี้
หรือสิบห้าวันเนี่ยเป็นช่วงโยกย้ายตำแหน่งที่ ที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ
ผมเองผมคนไม่รู้จักผมมา ยี่สิบสามสิบ ปีก็ส่งเข้ามาอะไรเงี้ย
ผมผมว่า เอ๊ะ มันมัน โอ้ย ญาติกันเต็มไปหมดเลย เริ่ม รู้รู้รู้สึกว่ามีเพื่อนเยอะ ขึ้นเยอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่ได้คือเยอะมากเกินไปอะ
เยอะมากเกินไป นะครับแล้วก็แล้วก็ ที่ปรึกษาที่ที่คุยกันอยู่
พูดคุยกันอยู่ผมให้ปรึกษาไม่ได้ให้เอาคนมาฝาก นะครับ
มันมันมันอะไรก็ไม่รู้อะผมว่ามันอะไรก็ไม่รู้อะ

มันมันผมจะรู้ได้ไงเขาเก่งเขาดีก็ต้องถามผู้บัญชาการเขาดิ
ใช่ไหมครับมันมันมันเป็นความลำบากใจของผมเหมือนกัน นะครับ
ที่ต้อง balance ระหว่างภาคการเมืองระหว่างระหว่างภาคธุรกิจ
แล้วก็ภาคราชการซึ่งจริงๆแล้วต้องให้ความสำคัญกับเขา
การรับฟังข้อมูลตำแหน่งสำคัญก็ต้อง ก็ต้องฟังจากหลายๆภาคส่วน
แต่ยืนยันครับว่า แกนของการทำงานนี่จะให้ความเป็นธรรมมากที่สุด
เท่าที่สามารถทำได้กับกับข้าราชการ เพราะผมใช้คำว่าใจเขาใจเราอะ
ถ้าเกิดผมเป็นเขาผมทำงานมาสามสิบปีอะผมกำลังคอยขึ้นตำแหน่งสำคัญ
ก็ต้องให้ความสำคัญที่สุดเท่าที่สามารถให้ได้นะครับ